ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ยิงกันตายค่ะก็ใช้ปืนยิงกันตายเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่สมุทรปราการนะคะคือมีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่หลังตึก
ก็มีวัยรุ่นก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่ท้ายรถกระบะปรากฏว่ามีหนึ่งในแก๊งที่ดื่มเหล้ากันนะคะ
เปิดท้ายรถกระบะ เจ้าของรถกระบะไม่พอใจคือเขารักรถกระบะของเขามาก มายิงใส่เลยนะพี่บุ๊คครับ โอ้ ครับ
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตอนที่จับกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะคะ
นี่คือตอนที่ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วอย่างที่เห็นว่าพอนำตัวไปข้างล่างเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เขาไม่พอใจเขาก็ปรีเข้ามาจะทำร้ายเลยนะคะ
เพราะนี่คือ สองศพนี่สองศพนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ ครับ
นี่ค่ะ ตำรวจสภบางเสาธงจับตัวนายสุพศศรีสุวรรณหรือในหน่อย
อายุสี่สิบแปดปี ห้องพักอยู่ตึกสิบห้าแฟลตเคหะเมืองใหม่บางพลีโครงการสาม
ที่บางเสาธงสมุทรปราการ ในหน่อยคนนี้ค่ะยิงนายดาริศรักดีอายุสี่สิบเก้าปี
กระสุนเนี่ยโดนเขาที่แขนซ้ายใต้รักแร้ซ้าย นายยอดชายเพียยาอายุสี่สิบเก้าปี
กระสุนเข้าที่แขนขวาแขนซ้ายและช่วงลำตัว ก็เหตุการณ์มันมีการล้อมวงดื่มเหล้าอะไรกันอยู่นะคะ ครับ
แล้วเหมือนกับไปยุ่งกับรถกระบะของเขาแล้วเขาไม่พอใจเขารักรถของเขามากก็เลยมาก่อเหตุยิงแบบนี้ค่ะ
สองศพนะคะเหตุการณ์เนี้ย ตอนที่จับตัวในหน่อยตอนแรกในหน่อยปฏิเสธนะพี่บุ๊
คุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกปฏิเสธบอกไม่รู้เรื่องไม่ได้ก่อเหตุแต่พยานเขาจำได้อะ
ว่าเนี่ยแหละคนที่ก่อเหตุแล้วไปค้นห้องก็เจอปืนเป็นปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
กระสุนเบอร์สิบสองที่ยิงไปแล้วปลอกกระสุนยังคาลำกล้องอยู่เลย
ปืนกระบอกเนี้ยค่ะ หลักฐานมันชัดค่ะพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะเนี่ยหลักฐานชัดเจนฮะ
ตำรวจก็เลยนำตัวไปสอบปากคำที่สภ.บางเสาธง มีญาติมีกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตจะไปรุมประชาทัณฑ์น่ะ
ครับ ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวผู้ก่อเหตุขึ้นรถไป คือทั้งญาติทั้งเพื่อนของผู้เสียชีวิต
เขาก็ไม่พอใจไงคะ นี่ค่ะ คือในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นายดาริสเนี่ย หมดสติ เจ้าหน้าที่ปั๊มหัวใจนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิต ส่วนนายยอดชายนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
เสียชีวิตเช้ามืดวันนี้ค่ะ คือที่วงเล่าก็มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่
มีหยดเลือดอยู่กลางวงเล่าแบบนี้นะคะครับนี่คือจุดที่เกิดเหตุ
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือคนในแฟลตเนี่ยรู้กันดีว่าในหน่อยผู้ก่อเหตุรักรถกระบะของเขามาก
ก่อนหน้านี้กระจกรถเขาแตกเป็นรอยเหมือนถูกก้อนหิน
เขาก็เลยหวาดระแวงกลัวว่ากลุ่มที่มันล้อมวงดื่มเหล้ากันเนี่ย
จะมาทำอะไรกับรถเขาแล้วเหมือนกับว่าเขามีอาการทางประสาทด้วย
เครียดด้วยเพิ่งถูกให้ออกจากงาน ซึ่งจริงๆแล้ว ครับ
กลุ่มผู้เสียชีวิตเขาล้อมวงดื่มเหล้าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดี อ่าฮะ
ไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรด้วยนะคะ หนึ่งในกลุ่มของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
ในลักษณ์เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ล้อมวงดื่มเหล้ากันอยู่หกคน
หัวค่ำลานจอดรถอยู่หลังตึกก็อยู่ท้ายรถกระบะของผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
ในหน่อยผู้ก่อเหตุถือปืนลูกซองสั้นมายิงกลางวงเลยค่ะ ครับ
จนวงแตกหนีกันกระเจิงในยอดชายถูกยิงบาดเจ็บ
ก็เลยช่วยนำส่งโรงพยาบาล แล้วมาเห็นว่าอ้าวนายดาริสก็ถูกยิงเลือดหยด
อยู่คนละทางกับนายยอดชายเพราะวิ่งหนีกันคนละทิศคนละทางไงคะ
ครับก็พยายามจะนำตัวในยอดชายไปส่งโรงพยาบาล
แจ้งกู้ชีพให้มาช่วย คือตัวในลักษณ์คนที่ให้ข้อมูลยืนยันว่า
เอาจริงนะ ในหน่อยผู้ก่อเหตุกับกลุ่มผู้เสียชีวิตที่ล้อมวงดื่มเหล้ากันเนี่ย
รู้จักกันมาเป็นสิบปีค่ะ ใช่ พักอาศัยอยู่ที่เดียวกันนะนะ
บุ๊คไม่เคยทะเลาะกันนะคะไม่เคยทะเลาะไม่เคยมีเรื่องอะไรกันนะคะ
อยู่ในระแวกเดียวกันคืออยู่กันคนละตึกก็เคยเห็นหน้าค่ะ

เขาก็เลยงงว่าทำไมถึงขั้นต้องเอาปืนมายิงกลางวงแบบนี้เลย
ดาริสเนี่ยคือนิสัยดีนะไอ้ที่เขาล้อมวงดื่มเหล้ากันเนี่ย
นายดาริสที่ถูกยิงตายไม่ได้ดื่มนะคะ ครับ
มานั่งคุยกับเพื่อนมานั่งเล่นกับเพื่อน
คือนายดาริสนับถือศาสนาอิสลามแล้วเขาไม่ได้ดื่มเหล้า
แต่กลายเป็นโดนยิงตายไปเนี่ยค่ะ
พวกพวกนี้นั่งแบบเงียบเลยถ้าถ้าแบบว่าคนคนผ่านไปผ่านมา
แต่ไม่รู้ว่านั่งกินเหล้า แต่เงียบ ตรงนี้นั่งเงียบ
ไม่ได้ไปเสียงดังรบกวนเขาไม่มีไม่ได้
ไม่มีเครื่องเสียง อ่า ภาษาไม่ค่อยดี

ใช่รู้รู้รู้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่ามีอาวุธปืน
คุณผู้ชมทักมานะคะว่าภาพเมื่อกี้เนี่ย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ออกมาจากห้องเดินลงมาจากตึกมีจังหวะกันต่อย
โอ้โหนี่คือเหมือนคนเสื้อเขียวแค้นแทนคนตาย

แต่ว่าคนเสื้อฟ้าที่คุมตัวอยู่เนี่ย

ใช่ต่อยกลับเดี๋ยวหาคำตอบให้คุณผู้ชมค่ะ

เจ้าหน้าที่ต่อยกับประชาชนได้ไหม

หรือแค่เป็นเพื่อนของผู้ก่อเหตุเท่านั้น นะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
จุดที่เกิดเหตุคือหน้าตึก สิบสี่
ยังมีรอยคราบเลือดอยู่ที่พื้น ที่ท้ายรถ
แล้วก็มีรถจอดอยู่แบบนี้นะคะ ครับ
ในลักษณ์หนึ่งในผู้ที่ไปร่วมล้อมวงดื่มเหล้าอะค่ะ
เขายืนยันนะคะว่ายืนยันอีกรอบนึงว่า
ผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตรู้จักกัน

แล้วก่อนเกิดเหตุพวกเขาก็ปูเสือล้อมวงดื่มกินกันอยู่ท้ายรถ
แต่มีหนึ่งในกลุ่มไปเปิดท้ายรถกระบะของนายหน่อยผู้ก่อเหตุจริง

ในยอดชายไปเตือนว่าอย่าไปนั่ง

คือตอนนั้นในหน่อยเดินลงมาวนดูรถ แล้วกลับขึ้นตึกไปยืนสูบบุหรี่
แล้วมองลงมาจากระเบียงห้องพัก
สักพักหนึ่งเดินลงมาคราวนี้เดินลงมาปุ๊บยิงเลยค่ะ
เอาปืนยิงกลางวงเลยค่ะคือนายยอดชายนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็ก
นายดาริสพยายามจะถามพยายามจะห้ามว่ายิงทำไมเลยถูกยิงไปอีกคนนึง

ก็เลยวิ่งหลบหนีกัน กลับมามารู้เนี่ยยอดชายถูกยิงก็รีบส่งโรงพยาบาล
เห็นดาริสถูกยิงก็ประถมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลกัน
แต่สุดท้ายนี่ไงคะสองศพยอดชายกับดาริสเนี่ยเสียชีวิต
ในลักษณ์บอกว่าในช่วงเกิดเหตุ เขานั่งกินข้าวกัน

แต่เขาบอกขอแก้ข่าวนิดนึงได้ไหมที่เล่าไปว่าดื่มเหล้าเนี่ยไม่ได้ดื่มเหล้า

คือวงนี้เขายืนยันเขาไม่ได้ดื่มเหล้ากันแต่ว่าเขามีวัยรุ่นอีกวงนึง

เขายืนยันว่าวงเขาแค่คุยกันดื่มน้ำต้มใบกระท่อมกัน

โอ้โหทีนี้นะคะในหน่อยอ้างว่ารถในหน่อยมีรอยขีดขวน

หาว่ากลุ่มเขาเนี่ยขึ้นไปนั่งบนรถไปทำรถเป็นรอยหรือเปล่า
ทีนี้นะคะเขาบอกว่าเขารู้กันดีว่าในหน่อยหวงรถไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อยู่แล้ว

มีแต่ในหน่อยนี่แหละที่ชอบเข็นรถไปโดนรถคนอื่น
แล้วระยะหลังในหน่อยผู้ก่อเหตุพฤติกรรมก้าวร้าวมากไม่ค่อยมีใครอยากคุยด้วย
ทีนี้ทางกลุ่มผู้เสียชีวิตเลยขอความเป็นธรรมนิดนึงนะคะ
ขอความเป็นธรรมให้กับเพื่อนของเขาที่ถูกยิงเสียชีวิตด้วย
ขอความเป็นธรรมให้กับทางครอบครัวด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับนายหน่อยผู้ก่อเหตุจนถึงที่สุดค่ะ ไอ้พี่ยอดเนี่ยบอกว่าอย่าไปนั่งรถมันมัน
ขึ้นไป หลังห้องแล้วก็มันดูดบุหรี่ตรงช่องมองมารถอะ ทีนี้มันลงมาอีกรอบสองคือมายิงเลย เพราะมันจะห่วงรถมันไม่รู้ใครเข้าใกล้รถอะไรพวก แค่ไปจอดใกล้มันมันก็ เปิดประตูใส่ ขูดรถเขาบ้าง
ปั่นเล่น ภรรยาของนายยอดชายผู้เสียชีวิตค่ะนางรุ่งตะวันบอกว่า
เมื่อตอนสักทุ่มหนึ่งสามีนั่งกินส้มตำกันอยู่แล้วก็เห็นหน่อยเดินวนดูรอบรถกระบะ

มีก็ถามว่ากินอะไรไหมสามีบอกว่าตำน้ำพริกให้หน่อยแล้วกัน
คล้อยหลังไปสิบนาทีเธอเดินขึ้นห้องได้ยินเสียงปืน
โงกหน้าออกมาดูเห็นทุกคนวงแตกหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
สามีวิ่งไปที่ถังขยะของตึกก็คิดว่าสามีคงไม่เป็นอะไร
ไม่ถึงสามนาทีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งค่ะคือที่ผ่านมา
คือคุยกันปกติมากพี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะก็เลยงงว่าทำไมถึงขั้นมา
ก่อเหตุแบบนี้จุดที่สามีเธอนั่งก็ไม่ได้ใกล้อะไรกับรถหน่อย
ตอนนี้อยู่ระหว่างส่งศพไปชนะสูตร
พรุ่งนี้สิบโมงถึงจะไปรับศพนำมาประกอบพิธีทางศาสนา

รถบุบนั่นนู่นนี่ ถ้าเขาบุบจริงทำไมเขาไม่มาพูดหรือมาถามเรา ตอนนี้นายหน่อยผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวไว้ที่โรงพักนะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาเรื่องของการครอบครองปืน

ในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวจะมีการฝากขังในวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมถามถึงผู้ชายเสื้อสีฟ้าเยอะมากที่เป็นลายเหมือนมัดย้อมแบบนี้ค่ะ

คือผู้ต้องหาถูกล็อกคอเอาไว้ที่ใส่หมวกใช่ไหมคะ
แล้วเหมือนกับมีเพื่อนหรือญาติผู้เสียชีวิตเขาไม่พอใจ

แต่ผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้ที่ใส่เสื้อยืดเนี่ยพี่
ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นสายสืบหรือเปล่านะ
แต่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่เครื่องแบบเจ้าหน้าที่

เพราะถ้าเป็นคนทั่วไปจะมาล็อกตัวผู้ต้องหาได้เหรอ?

ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่จริงทำไมไปชกชาวบ้านเขาแบบนี้